มันจะมหาศาลอะไรขนาดนั้น

รายได้ทั้งหมดก็ได้มาจากการที่หนูประกวดร้องเพลง

ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวยไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา
หนูก็เคยฟังเพลงนี้แต่ว่าไม่ได้ร้องอย่างนี้นี่นะ ร้องยังไง

จริง คุณป่าทำลูกสาวเขาร้องไห้ดูหน้าคุณพ่อก่อนไหม

คุณพ่อโอ้โห

โอ้โฮ